นะครับว่าตอนนี้ซุ่มดูฟอร์ม สอง นักเตะไทยเพื่อที่จะใช้เป็นทางเลือกใหม่ในการลุยศึกฟุต
โดยทีมชาติไทยนะครับก็มีคิวลงเตะฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
ด้วยการเปิดสนามราชมังคลากีฬาสถานต้อนรับการมาเยือนของซาวดีอาราเบียในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม
แล้วต่อด้วยนัดที่เจ็ดซึ่งจะบุกไปเยือนญี่ปุ่นในวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมครับ
นั่นทำให้ตอนนี้นะครับซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าภูมิสอนทีมชาติไทยครับ
ติดตามดูฟอร์มนักเตะที่อาจจะเรียกเข้ามาเสริมทีม
โดยซิเกิลครับเปิดเผยว่าเขานั้นชื่นชอบจิตปัญญาที่สุ
กองกลางตัวลุกที่ทำผลงานได้ดีกับบุรีรัมยูเนเต็ดในศึกไทยลีกเล็กที่

ศิวกรเตียตระกูลปีกซ้ายของเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ
ฉายแววเด่นมาตั้งแต่เล่นให้กับบีซีเทโรศาสนะ
ซึ่งหากทั้งคู่นะครับโชว์ฟอร์มดีในช่วงเปิดฤดูการ สองพันสิบเก้า
ก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะครับที่จะเรียกตัวมาติดทีมชาติอีกครั้ง
หลังจากเคยมีชื่อในเกมอุ่นเครื่องปีที่แล้วครับ
ทางนี้นะครับซิโก้เพิ่งประกาศว่าตอนนี้เนี่ยดูฟอร์มสี่
นักเตะลูกครึ่งอย่างอเล็กซันเดอร์ซิกฮาร์ดของบุรีรัมยูเนเต็ด
รวมไปถึงเควินดีโรมรำแบ็คจากทางด้านราชบุรีเอฟซี
และยังมีคนนี้ครับโมเดเอลทอมส์ปาการหลังของแบงคอกยูไนเต็ด
และอีกหนึ่งคนก็คือเอลิสดอเลาะเซนเตอร์ของการท่าเรือ เอฟ ซี เช่นกันครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของบุรีรำยูไนเต็ดนะครับ
ยักษ์ใหญ่แห่งศึกโตยาต้าไทยลีกก็แถลงผ่านเฟซบุ๊คแฟนเพจของพวกเขาว่า
นาวินจูจีนวิงแบ็คฝั่งขวาที่อยู่กับทีมมานานถึงสี่ปีนะครับ
ตอนนี้เตรียมที่จะย้ายไปอยู่กับสุพรรณบุรีเอฟซีในรุ่นการ สองพันสิบเจ็ด ครับ
โดยทีมประสาทสายฟ้าชี้แจงว่าเพื่อเปิดโอกาสให้กับทางด้านเจ้าเอ็มนั้นได้ลงสนามมากขึ้น
ซึ่งเป็นผลดีต่อตัวนักเตะในการเล่นฟุตบอลอาชีพพร้อมทั้งอวยพรให้กับเจ้าเอมนั้นประสบความสำเร็จกับต้นสังกัดใหม่นะครับ
ทั้งนี้ครับอาณาวินวัย ยี่สิบเก้า ปีย้ายจากบางกอกกลาสมาอยู่กับบุรีรำเมื่อปี สองพันสิบสาม ก่อนประสบความสำเร็จอย่างสูงนะครับ
ลงเล่นเกิน หนึ่งร้อย นัด แล้วก็มีส่วนช่วยให้ทีมนั้นคว้าแชมป์ไปถึง สิบห้า แชมป์ครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมสุโขทัย เอฟ ซี นะครับตอนนี้พวกเขาก็ทยอยเดินทางถึงประเทศจีนแล้วครับ
ชุดแรกเนี่ยก็นำโดยกุญสือสมชายมากมูลออกเดินทางเมื่อช่วงดึกที่ผ่านมา
ส่วนชุดที่สองนะครับเดินทางเมื่อช่วงบ่ายก็กระจายไปใน หก เที่ยวบินนะครับรวม ยี่สิบ คน
โดยจะเริ่มซ้อมเต็มรูปแบบในวันพรุ่งนี้นะครับ เพื่อลงแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League Play-off รอบที่ สาม กับเซี่ยงไฮ้ เอส ไอ พี จี ในวันอังคารที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้
ชนะก็จะผ่านเข้าไปในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ